คุณผู้ชมเข้าวัดเข้าวาไปกราบไหว้ขอพรกันหน่อย
เขาบอกว่าอุโบสถที่นี่อายุตั้งเก้าร้อยปีเลยนะครับ
ที่พยาวฮะแล้วคุณเห็นไหมทางพญานาคอย่างยาวแบบนี้เลย
มีพญานาคคู่ซะด้วยแต่ส่วนใหญ่อุโบสถหลายๆที่ก็จะมีพญานาคอยู่ด้านหน้าอยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับนี่คือโบราณสถานเวียงลออำเภอจุนจังหวัดพะเยาที่นี่มีอุโบสถพระสามพี่น้องที่มีอายุกว่าเก้าร้อยปี
แล้วก็เป็นหลังเดียวที่หันหน้าไปทางทิศใต้ด้วยเขาบอกว่าปกติอุโบสถมันจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกถูกไหม
นี่คืออุโบสถหนึ่งเดียวที่หันหน้าไปทางทิศใต้ครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปหินทรายหนึ่งปางสมาธิสามพี่น้องที่ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถไหนๆก็ไปแล้วเนาะ ค่ะ
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปกราบไหว้ขอพรมันซะเลยแล้วก็ไป สืบเสาะถึงเรื่องราวที่มาของที่นี่
เขาบอกว่ามีตำราตำนานเล่าขานกันมาว่าพระพุทธรูปองค์ที่สามเนี่ยนะฮะองค์น้องเนี่ยก็คอยดูแลองค์พี่ทั้งสององค์ก็คือเหมือนองค์สามคอยดูแลองค์พี่อีกหนึ่งสองไง
อะแล้วเวลาที่เราเดินไปด้านไหนนะพระพุทธรูป องค์ที่สามองค์น้องเนี่ยจะเหมือนกับว่ามองมองตลอด
อะคุณดูไปนะองค์หนึ่งองค์สององค์สามแต่ไฮไลท์อยู่ที่ องค์ที่ สาม ที่เหมือนกับประมาณว่าสายตาเนี่ยจะมองจะจ้องเราไม่ว่าเราจะเดินไปทางทิศไหน คง ค่ะองค์ที่สาม องค์เล็กสุดใช่ไหม โอ้โฮ

ค่ะ ต่อมามีผู้พบพระพุทธรูปสามองค์เนี่ยประดิษฐานเรียงกันอยู่บนอุโบสถหลังนี้ก็เรียกว่า
เนินพระเจ้าผกหมูจากนั้นฮะชาวบ้านก็ช่วยกันบูรณะนะ
แล้วก็ทำให้ตรงนี้เหมือนเป็นศูนย์กลางศาสนาของชาวเวียงลอไปในช่วงหนึ่ง
แล้วก็ได้ตั้งชื่อตามพระพุทธรูปที่พบว่าอุโบสถพระสามพี่น้อง
จะได้เข้าใจง่ายจะได้ไปถูกไงล่ะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเวลาเขาไปที่จังหวัดพยาวก็ต้องแวะเวียนไปกราบไหว้ที่นี่ครับ ค่ะ